มีนาคมนี้จะเป็นวันลงคะแนนเสียงลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้า
สำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้ทั้งในเขตแล้วก็นอกเขตเลือกตั้งนะคะ
จะตรวจสอบรายชื่อยังไงว่าเรามีสิทธิ์ลงทะเบียนมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วหรือยัง
ตรวจสอบแบบไหนอย่างไรติดตามได้ในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ
ผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในและนอกเขตเลือกตั้งไว้แล้ว
อย่าลืมเดินทางมาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้
เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ตามหน่วยเลือกตั้งที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้
พร้อมนำหลักฐานแสดงว่าในวันเลือกตั้ง
จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขต และบัตรประจำตัวประชาชน
โดยมีข้อพึงระวังคือจะต้องเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียน
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตไว้แล้ว
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สอง

ณเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
จะต้องขอยกเลิกการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต

เพราะผู้ที่ลงทะเบียนต้องไปใช้สิทธิ
ในวันที่กกตกำหนดไว้เท่านั้น
และการลงทะเบียนมีผลผูกพันไปตลอด
กว่าผู้มีสิทธิ์จะยื่นหนังสือขอยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลง
ผู้ใช้สิทธิ์สามารถตรวจสอบข้อมูลรายชื่อผู้สมัคร